เรื่องของรถตู้มีคุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาบอกว่า
จริงแล้วอยากเสนอว่าให้ยกเลิกไปเลยได้หรือเปล่า

บางคนก็บอกว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังต่อไป
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราทราบกันดีว่า
มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบห้า คนนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเป็นนิสิตแพทย์จุฬาคุณผู้ชมครับ
คุณแม่เขายังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้ผู้เป็นแม่นะครับเดินทางไปจุดเกิดเหตุ
อันเชิญดวงวิญญาณของน้องแล้วก็นำศพกลับไปที่บ้านเกิดครับ
นี่แหละครับเป็นภาพของนางศาสินันสิทธิบุตรนะครับ
นำพระสงฆ์แล้วก็เครื่องสักการะไปทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของนายพรหมพจน์ ก่อสิริวรานนท์นะครับ

ซึ่งเป็นนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถโดยสาร
เป็นรถตู้ไปชนกับรถกระบะที่อำเภอบ้านบึงที่ชนบุรี
จนเกิดเพลิงไหม้แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบห้า คนครับ
หลังไปรับศพออกมาจากสถาบันนิติเวชวิทยานะครับ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ที่วัดป่าครองกุ้งนะครับที่อำเภอเมืองจันทบุรีครับ
นางศาสินันก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นับเป็นการสูญเสียลูกชายที่รักของครอบครัว
และเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับ
เนื่องจากว่าเป็นความหวังเดียวของครอบครัวนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวก็ไม่อยากให้ไปใช้บริการรถตู้อีก
พร้อมขอฝากถึงผู้ประกอบการรถตู้ให้ไปกำชับคนขับรถ
แล้วก็วางมาตรการควบคุมจำกัดความเร็วของรถ

เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับใครอีกครับ
ซึ่งจากเรื่องนี้เองนะคะนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมมีการประชุมนะคะผ่าน video conference
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บอกว่าต้องดูหลายประกอบหลายส่วนประกอบกัน
ทั้งเรื่องของตัวรถอุปกรณ์พ่วงต่าง
ต้องได้มาตรฐานหรือไม่รวมทั้งสภาพถนน
ส่วนสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้อาจจะเกิดจากขับรถเร็วเกิน
กำหนดรวมทั้งอันนี้สำคัญนะคะความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อวานก็ระบุว่าเบื้องต้น
น่าจะเป็นสาเหตุเรื่องของคนขับด้วย
แต่คุณผู้ชมก็เสนอมาว่าทุกครั้งก่อนที่จะออกจากท่ารถ
ควรจะมีการตรวจสอบก่อนว่าสภาพของรถนั้นพร้อมไหม
สภาพของคนขับพร้อมไหมหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องลงไปดูอย่างจริงจัง